ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งตายเพราะไปช่วยลูกที่ถูกไล่ฟันฮะ
ซิ่งเก๋งตามลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์
และทีนี้มันมีคู่อบริเอามีดมาฟันลูก
พ่อเห็นจะเลยพ่อเลยขับเก๋งจะไปชนคู่อบริ
แต่สุดท้ายรถพ่อเสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้จนพ่อตายฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่พ่อพยายามปกป้องลูกจนตาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ
นำผู้บาดเจ็บออกจากซากรถโตโยต้า
บริเวณถนนเรียบคลองสองตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
รถคันนี้เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินนะครับ
เจ้าหน้าที่นำคนเจ็บออกมาจากรถได้สามคนนะ

เป็นผู้หญิงสองคนอายุสิบเก้าปีและผู้ชายหนึ่งคนนั้น
อายุ ยี่สิบสอง ปีเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายอำนาจสายยาศรีซึ่งเป็นคนขับนะฮะเสียชีวิตคาที่นะครับ
จากการสอบถามนายรัฐพลอายุสิบเจ็ดปีลูกชายของผู้เสียชีวิต
บอกแบบนี้คือเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อน
ระหว่างนั้นเขาถูกข่มขู่ทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อให้มารับกลับบ้านหน่อย
จากนั้นก็พากันไปแจ้งความไว้ก่อน
พอพ่อมานะคุณนะพ่อมาหาลูกแล้ว
ก็พากันไปแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงนะครับ

ในรถยนต์ของพ่อก็มีแฟนสาวของลูกชาย
ก็คือแฟนสาวของนายรัฐพลนะครับ
มีแฟนสาวของเพื่อนลูกชายอีกคนนึง
แล้วก็มีเพื่อนรุ่นพี่นั่งอยู่ในรถ
รวมแล้วในรถเก๋งมีสี่คน
ก็เคยมีพ่อกับแฟนของลูกชาย
แฟนเพื่อนลูกชายแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึงนะครับ
ส่วนตัวลูกชายเองขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไป

ทั้งขับรถทั้งขี่รถจักรยานยนต์
บนถนนเรียบคลองสองเพื่อจะไปส่งกันที่บ้าน

ตัวของนายรัฐพลลูกชายผู้ตาย

ตอนนั้นไปสองคันสี่คนกับเพื่อนนะครับในกลุ่มเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าก็ตามความคึกขนองนะ

คึกขนองแหละฮะก็ยกล้อเล่นกัน

คุณคือเห็นนายรัฐพลขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อ

วัยรุ่นคู่อริก็เลยบอกเล่นป่ะล่ะ

หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถตามมาเนี่ย
ใช้มีดฟันเลยนะใช้มีดฟันแขนนายรัฐพล
ได้รับบาดเจ็บที่แขนเลยนะครับ
ส่วนพ่อที่ขับรถตามมาเนี่ย
เห็นท่าไม่ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย

ก็เลยขับรถเก๋งไล่เบียดรถจักรยานยนต์

ทำให้รถของพ่อเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
ส่วนจักรยานยนต์ของวัยรุ่นยังไปต่อได้
มีแค่วัยรุ่นคนที่ซ้อนท้ายคนหลังสุดตกจากรถ
และหลังจากนั้นพวกนั้นก็ขับกลับมา

ขี่ตามมาว่าจะไปส่งแฟนแฟนเพื่อนผม

แล้วทีนี้เหมือนกับว่ามันมีผู้ชายขี่คลิป ร้อยหกสิบ สองพันยี่สิบสอง นั่งอัดสามมาเอามีดฟันผมตรงนี้พี่แล้วพ่อผมช่วยไว้
แล้วรถรถคู่กรณีคว่ำไหมมอเตอร์ไซค์ที่

คนหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีหนีไปแล้ว พ่อผมขี่ตามตูดมาเลยพี่ คือเหมือนประกบกันเลยอะขี่ขี่ประกบกันนะพี่แล้วพ่อพ่อผมเห็น พ่อผมช่วยช่วยช่วยผมไว้

พ่อก็เลยจะไปไล่ชนคู่อริจน
รถเก่งของพ่อเสียหลักนะครับ
ขณะที่เพื่อนของนายรัฐพลอีกคนบอกว่า
ฝั่งคู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวมาสามคน
ซ้อนท้ายกันมาสามซ้อนสามมานะครับ
หมวกกันน็อกคือสองคนแรก
หลังก่อเหตุแล้วนะฮะคนท้ายสุดตกจากรถ
แต่ว่าพวกนั้นก็ขับกลับมา
แล้วก็มารับหลบหนีไปทางปากคลองสองนะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพคลองหลวง

นิติเวศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ส่วนกลุ่มลูกชายของผู้ตายตำรวจ
นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
สอบปากคำเพิ่มเติมที่สพคลองหลวงนะฮะ